ขยับต่อจริงเรื่องของโควิดยังมีอีกหลายมิติ

ภาพถ่ายติดวิญญาณคนโบราณ

เป็นงานวันเกิดของรองเอ
รองเอก็คือร้อยตำรวจตรีเอพยันกีตารองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ที่เห็นอยู่นี้ระหว่างที่รองเอให้คุณแม่เนี่ยเหมือนร่วมอวยพรผ่านเค้กวันเกิด
อยู่ดีมีหัวใครก็ไม่รู้มองดูไปดูมา
หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนรองเอสักคนหนึ่งหน้าตาเหมือนคนโบราณมากกว่าครับ
เหตุการณ์นี้ก็สะพรึงตะลึงไปแล้วรอบหนึ่งครับไปไปมามารองเอเจออีกที
ที่เก่าเวลาเกือบจะเวลาเดิมเพิ่มเติมคือกลางวันกับกลางคืน
เหตุการณ์เดิมเนี่ยช่วงกลางคืนเหตุการณ์ใหม่ช่วงกลางวัน
และเหตุการณ์เดิมเนี่ยเหมือนกับว่าเขามาในฝันด้วยนะมาในฝันมาชี้ให้ดู
ว่าไอ้ตัวป้ายป้ายงานวันเกิดรองเอเนี่ยป้ายเนี้ยที่มีเขียนว่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ถ้ายังจำได้ว่าป้ายนี้คืออะไรที่มันเป็นป้ายวงกลมกระด้งอะ ครับ
ทำใช้กระด้งกระเด้งอะไรเนี่ยในการทำป้ายงานวันเกิดครับ
ไปมามาตรงจุดเดิมนั่นเองครับลมพายุลมบ้าหมูอยู่ดีไม่รู้ท่าไหน
ในจังหวัดไม่มีรายงานเลยว่ามีลมพายุพัดผ่านมาพัดตรงนี้จุดเดียว
แล้วมาพัดตรงไหนจุดที่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งจุดที่เป็นป้ายงานวันเกิดรองเอ
พัดนอกจากกระด้งปิวไปแล้วนะครับกองฟางกระจัดกระจายกระจุยไปอีกต่างหาก
เหตุการณ์นี้รองเอมองไปมองมาไม่รู้จะมองใครเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีคำเตือน
ครั้งที่สามมาจากศาลพ่อปู่เสือเหมือนท่านตั้งใจจะตั้งใจเหมือนท่านตั้งใจอยากจะเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ

เผือกลองเล่าเหตุการณ์ที่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ

มันมีการตั้งเขาไหมว่ามีว่าลมมันจะมาอะไรอย่างนี้

ไม่มีเกิดขึ้นมาเลยเองเลยใช่ไหม

มาแรงไหมหมุนแรงไหม

ลูกมันยังใหญ่เลยเหรอแล้วมันมันยังไงบ้างมันมันพัดเอาของเรามันยังไง
พัดมานี่เข้าเขาปูเสือมานี่ออกนี่ไอ้นู่น เหรอ
แล้วแล้วมันกองฟางมันลอยขึ้นเลยไหม
ฟางปิวว่อนอะ เหรอ โอ้โห โอ้โห เหรอแล้ว
แล้วไอ้ก้อนฟางนี่จริงๆแล้วมันร่วงลงไปข้างล่างนู่นเลยไหมเนี่ย ล้มไปทับต้นไม้หมดเลยเหรอ มันล้มไปนู่นไง ไปทับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นตรงศาลเจ้าพ่อปู่เสือ พอดิบพอดีครับ
แล้วงานวันเกิดก็จัดตรงนี้พอดิบพอดีนี่คือโคกหนองนา
ดังนั้นรองเอก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่เรื่องของหัวปริศนาเรื่องของมาเข้าฝัน
แล้วเรื่องลมพายุลมบ้าหมูอยู่ดีๆก็มาพัดเฉพาะตรงนี้ตั้งใจจะเตือนอะไรหรือไม่ลองเอหลับตานึกอีกทีส่งกระแสจิตไปยังสิ่งที่นึกไม่ออกมันคืออะไรถ้าอยากจะชี้
ชัดตรงเชิญมาที่ฝันอีกครั้งหนึ่งเชิญเข้าฝันรองเอได้อีกสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะ
จะได้รู้แล้วว่าตกลงแล้วต้องการจะบอกอะไรกันแน่นะครับ